สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
ค่ำคืนนี้นั้นผมมาพร้อมกับกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองนะครับ

แล้วก็ตกต่อเนื่องวันนี้ตลอดทั้งวันหลายจุดหลายพื้นที่
ก็เห็นกลุ่มฝนกลุ่มเมฆเหล่านี้ปรากฏอยู่นะครับ
แน่นอนครับตามการคาดการณ์ที่ทำนายไว้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับ
สุดสัปดาห์นี้ยังมีหลายพื้นที่เลยทีเดียวที่ต้องระวังเรื่องฝนที่อาจจะมีบทบาท
แล้วก็เป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
เพราะว่าฝนเหล่านี้นั้นถือว่าเป็นฝนที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ
มีโอกาสเป็นฝนฟ้าขนองมาพร้อมกับฟ้าร้องฟ้าผ่า
รวมไปถึงลมกระโชกแรงด้วยเกิดจากอะไรพื้นที่ไหนบ้างนั้น
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปัจจัยหลักที่เข้ามา
สร้างความปั่นป่วนให้กับสภาพอากาศเมืองไทยของเรา

ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีบทบาทต่อประเทศไทยของเรา
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
แน่นอนครับการที่อากาศเย็นนั้นแผลเข้ามา
มาเจอกับอากาศร้อนอุณหภูมิสูงก่อนหน้านี้นั้น
ก็สามารถทำให้เกิดกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
ที่ปรากฏตั้งแต่เมื่อวานมาจนถึงวันนี้ด้วยนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์กลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นหลังจากนี้อีกสองวัน

กลุ่มก้อนเมฆนั้นจะค่อยหายไปจากบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
ก็เป็นผลพวงมาจากมวลอากาศเย็นที่แผลลงมา

ดังนั้นหลังจากฝนหยุดตกฟ้าจะโปร่งแดดในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศ

ทีนี้มาฟังกันหน่อยนะครับว่ามีพื้นที่ไหนบ้าง

คาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อวิถีชีวิตของประชาชนในหลายจุดเลยทีเดียว
เริ่มต้นนะครับ ยี่สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า
พื้นที่ที่ต้องระวังอยู่ในแถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
อุบลราชธานีศรีสะเกดบุรีลำนครราชศรีมาชัยภูมิ
ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับจังหวัดนครนายกสะแก้วปราจินบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
อย่างเช่นบริเวณจังหวัดเพชรชบูรณ์พิสุนุโลกพิจิตรนะครับ
ภาคกลางก็แถวบริเวณจังหวัดลบบุรีสระบุรี
กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
ต้องระวังใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ
แน่นอนฝนที่ตกลงมาประกอบกับมวลอากาศเย็น

ที่จะทำให้อุณหภูมิของไทยนั้นเย็นลงในหลายพื้นที่
ถ้าหากเราดูจากภาพกราฟิกนี้

ปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้อากาศนั้นร้อนอบอ้าว
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคำนวณต่อไป
พบว่าพื้นที่สีเหลืองนั้นจะถูกแทนด้วยพื้นที่สีเขียว
ก็คืออากาศจะเริ่มเย็นลงในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงหัวค่ำ
ในขณะเดียวกันครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในระยะนี้

อบเอากลุ่มฝนมาปกคลุมทั้งฝั่งอันดามันทั้งฝั่งอ่าวไทย
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าว

ส่วนใครที่จะเดินเรือครับต้องย้ำนะครับว่า
ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ
ทะเลอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
และที่นี่คือจับตาเตือนภัยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ